เขยไทยของเรากันบ้างดีกว่าพี่แจ็คสันหวังคุณผู้ชม
เวลาที่พี่แจ๊คเนี่ยกำลังจะหมดพลังโอ๊ยเหนื่อยเขามีตัวช่วย
ตัวช่วยของเขาคืออะไรไปติดตามกันค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ
มาเมืองไทยทั้งที
สิ่งที่แจ็คสันหวังเขยไทยต้องมีก็คือ
ยาดม ใช่ค่ะยาดมขวดเขียวๆนี่แหละค่ะ
พี่แจ๊คก็ชอบนักชอบหนา
ถึงขนาดที่ว่าไม่ได้ดมอย่างเดียวนะคะสื่อ
ชอบมากชอบหลายแต่กินไม่ได้เด้อพี่แจ๊ค

ชอบแค่ไหนไม่รู้ นี่แอบรู้มาว่าพี่แกขนกลับบ้านไปเป็นลังเลย
เจาะแจ๊ริมจอ